สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้ตำรวจสดที่กำลังกว่าห้าร้อยนายไปทำลายไปไหน
ไปตรวจค้นบริษัทที่มีแนวโน้มจะขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคา
หนึ่งในนั้นมีเว็บไซต์กองสลากพลัสครับซึ่งผู้บริหารของเขายืนยันบอก
เขาไม่ได้ทำอะไรผิดเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
พลตำรวจเอกรอยอิงคภัยโรธรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็พลตำรวจโทษสุรเชษฐ์หักพานผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ร่วมกับพันโทหนุนสันสนาคมนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเอาหมายสารอาญาไปตรวจค้นกล่องสลากพลัส
โดยพนักงานของกองสลากพลัสเนี่ยเอาสลากทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบหกกล่อง
กล่องละ สามหมื่น ฉบับคุณผู้ชมลองคิดดูก็แล้วกัน
ออกมาวางเรียงบนโต๊ะให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ
โดยตำรวจไม่เข้าไปแตะต้องเลขสลากนะเพื่อป้องกันการเสียหาย
ทันทีที่มีการตรวจค้นนะครับนายพันธวัฒน์หรือว่าน็อต
เจ้าของเว็บกองสลากพลัสเนี่ยโพสต์เมื่อเวลาแปดนาฬิกาห้าสิบสี่นาที
ว่าตำรวจจะเอาสลากของลูกค้าไปจะให้หรือไม่
โดยตำรวจมีท่าทีจะขอสลากที่ลูกค้าซื้อไปแล้ว
กลับไปตรวจสอบด้วยนะฮะแล้วระหว่างการตรวจค้นเนี่ย
คุณน็อตไลฟ์แบบนี้ไปด้วยครับ
กว่านะครับ ไม่มีการดำเนินการใด ๆนะครับสำนักงานสลากไม่เคยทำอะไรกับลอตเตอรี่ราคา หนึ่งร้อย บาท แต่ณปัจจุบันผมขายลอตเตอรี่ราคา เก้าสิบห้า บาท และมีลูกค้าได้ประโยชน์
ชน์เป็นล้านคน เรากำลังโดนดำเนินการ แบบเลือกปฏิบัตินะครับ เราคงต้องถามแล้วครับว่า สำนักงานสลากเนี่ยในฐานะเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า
ทั้งที่สถานที่ที่ผมไปซื้อมาแล้วมันเกินราคาทุกใบนะฮะ
วันนี้ผมซื้อมาเก้าสิบบาทนะฮะตอนนี้ราคาเก้าสิบสองนะครับ
สถานที่ที่ผมซื้อแล้วมันเกินราคาอยู่ข้างสำนักงานสลากนะครับ อืมนะฮะ
หลังการตรวจค้นนะครับเว็บไซต์กองสลากพลัส
ก็ลงโพสต์เพิ่มเติมบอกว่าตกลงตำรวจไม่ได้เอาลอตเตอรี่งวดนี้ไปนะ
ถูกรางวัลรับเงินได้ตามปกติคุณน็อตได้ยืนยันบอกว่า
บริษัทของเขาไม่ได้ผิดอะไรแต่ต้องมาถูกตัดตอน
หากจะปิดบริษัทเขาจะสู้นะสู้เต็มที่เลย
แต่ขอส่งสัญญาณไว้ล่วงหน้าเลยว่าต่อไปคนไทยนะ
ไม่มีทางได้ซื้อลอตเตอรี่ราคาถูกอีกต่อไป
และปิดท้ายด้วยว่าเขาคนธรรมดาสู้อำนาจรัฐไม่ไหว
หรือต้องลงเล่นการเมืองดีนี่ฮะเขาลงไว้แบบนี้
สำหรับการลงพื้นที่วันนี้นะครับตำรวจก็
เป็นไปตามนโยบายของนายกรัฐมนตรี
จึงสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มาบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน
ซึ่งเป็นที่มาของการบุคคลครั้งใหญ่

ก็จะไปตรวจสอบตรวจค้นนะครับผู้ค้าคนกลางที่มีพฤติกรรมขายสลากเกินราคา
มีการปิดบังบาร์โค้ดโดยบริษัทที่เข้าข่ายนะฮะ
จะตรวจค้นเนี่ยรวม สิบสี่ แพลตฟอร์ม ตรวจค้น สามสิบสาม จุดใน สิบสอง จังหวัดนะฮะ
ก็มีกรุงเทพมหานครแล้วก็หัวเมืองใหญ่รวมอยู่ด้วย